งูเหลือมตัวนี้ก็บุกไปถึงเล้า
มีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหารรวมตัวกันอยู่ในนั้น
มีบางตัวถูกงูเขมือบไปแล้วก็มีค่ะ
ไปกันค่ะที่เล้าแห่งนี้นะคะที่เกิดเหตุนี่แหละ

คุณดูเลยหลักฐานคาตาท้องป่องอยู่ขนาด

นี่คือกินจะหมดแล้วแล้วใช่ไหมเนี่ย

กินไปเยอะมากจริงพุงกลางเลยคุณผู้ชม ครับ
แล้วเป็ดไก่หานที่เหลือก็ยืนสั่นดิ๊กแบบนี้

เออดูสิคุณท้องลายจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
สังเกตเลยนะคะว่ามันเนี่ยนะไปไหนไม่ได้แน่แหละ
กินซะพุงแน่นขนาดนี้นะคะก็คงจะต้องนอนพักสักระยะหนึ่ง

เจ้าของบ้านสิคุณก็คือคุณวาสนาสมวง
เขาบอกว่ากลับบ้านไปนะไปเปิดเล้าไก่เล้าเป็ด
ตกใจสิเจองูเหลือมอยู่ในร้าวแล้วก็พุงป่องขนาดนี้
ก็เลยต้องเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับพี่กู้ภัยมาถึงนะคุณผู้ชม
ก็ต้องใช้เหล็กนี่แหละค่ะในการหนีบคอเจ้างูหลามตัวนี้
มันก็สะดุ้งนิดนึงอะนะเออแต่ว่าก็ต้องใช้วิธีอะค่ะ
นะคะ ดูดิดูดิโอ้ย มียิ้มใส่ด้วยดูแหม มันสู้มันบอกมันฉันสู้นะฉันก็สู้คนนะฉันก็สู้คนบอก
อย่างนี้แต่คนเองก็บอกเออเธอจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เธอต้องไป โอ้แล้วคุณดูนี่นี่นี่คือเรากำลังรายงานข่าว
เขมือบเข้าไปไปดูกันค่ะ ใช้ใช้ที่ต้องใช้ห่วง ต้องใช้ห่วงที่เตรียมห่วง เอาเราเขาได้รับตัวเขาได้รับอันตรายครับนี่นะครับ มาแล้วครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว อวสานอาหารเช้าเลย ขอไปคุณผู้ชมนะที่เพิ่งทานอาหารเช้าไป
มันเนี่ยนะกินห่านไปตัวหนึ่งคุณผู้ชมพอมันตกใจมันก็เลยรีบคายออกมา
ขย่อนออกมา จะมาขอโทษตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ
พี่กู้ภัยก็เลยเอาล่ะไหนก็คายออกมาแล้วนะเจ้าเองก็ต้องกลับไปเหมือนกัน
ก็เลยใช้อุปกรณ์ในการจับงูความยาวของมันเนี่ยนะสามเมตร
จับมาได้ก็เดี๋ยวมันต้องพามันกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นานแล้วเหมือนกันนะ
ภาพแบบที่เห็นจัดเต็มตาแบบนี้
น่าดูไหม อย่าดูดีกว่านะ
ขออภัยทุกท่านที่รับประทานอาหารอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะฮะ

ก็จะมักเจองูเข้าไปในเล้าแบบนี้นะ
คุณชนะนะคุณอย่าไปเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรนะ